เรื่องราวของทีมชาติไทยตอนนี้กำลังหาตัวนักเตะมาเสริม
เพื่อที่จะลงเล่นในเกมบอลโลกรอบคันเลือกอีกห้าเกมที่เหลือนะครับ
ก็มองในข่ายไว้ถึงสามสิบคนด้วยกันครับ
ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับจากการเปิดเผยของพิซิโก้
กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับหัวหน้าผู้สอนทีมชุดใหญ่
บอกว่าจับตามองอยู่สามสิบกว่าคนนะครับจากการดูฟอร์มในเกมไทยลีกนัดแรก
ก็เหลืออีกห้านัดนะครับให้พิสูจน์ผลงานกัน
แต่ละสัปดาห์ก็จะแบ่งทีมงานไปดูฟอร์ม
ก่อนจะส่งรายชื่อยี่สิบสามคนให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอล
เรียกมารายงานตัววันที่ สิบสาม มีนาคม
เพื่อเตรียมในการสู้ศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย

ที่หกเจอกับสาวดีอาราเบียในบ้านวันที่ยี่สิบสามมีนาคม
แล้วก็จะบุกไปเยือนญี่ปุ่นวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมครับ
ส่วนข่าวดีนะครับของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
กับการที่จะ ทำเรื่องนะครับในการขอพระราชทานถ้วยพระราชทานกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งมีการหารือกันครับเกี่ยวกับเรื่องของถ้วยรางวัลของการแข่งขันในระดับต่าง
ตั้งแต่ถ้วยพระราชทานประเภทกรวมถึงถ้วยขอถ้วยขอถ้วยงอนะครับ
ก็มีการที่จะทำหนังสือไปขอพระราชวินิจฉัยไปยังสำนักพระราชวัง
เพื่อดูความเหมาะสมและถูกต้องในการนำถ้วยกลับมามอบให้กับสโมสรต่างที่ได้แชมป์ในแต่ละลีกต่อไป
ก็ต้องขอปรึกษากับสำนักพระราชวังถึงขั้นตอนในการดำเนินการครับ
ส่วนความพร้อมของการแข่งขันฟุตซอลในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพ สิบหกถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
นายอริสักเบนจาสิริวัลหรือว่าบิ๊กปอมนะครับประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
บอกว่ารายการนี้มี ยี่สิบเอ็ด ทีมแบ่งเป็นกลุ่มละ ห้า ทีม สาม กลุ่ม

สนามหลักมีสองที่นะครับก็คือสนามบางเกาะอารีน่าที่หนองจอก
ปัญหาในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นบางส่วนก็มีบ้าง
เช่นเดียวกับสนามซ้อมทั้งสี่แห่งมีพื้นสนามต้องมีมาตรฐานนะครับ
เขาบอกกันแบบนี้ให้มีพื้นแบบเดียวกับสนามแข่ง

การมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาในการเตรียมงาน

ปิดท้ายผลงานเมื่อวานของนักฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยนะครับ
แข่งแบบพบกันหมดทีมไทยอันดับยี่สิบห้าของโลก
แพ้ให้กับญี่ปุ่นอันดับเก้าของโลกแบบบุญวิดห้าต่อหกสู้ได้เลยนะครับ
เสียประตูในนาทีสุดท้ายนะครับในเพจที่สามทำให้แพ้ไป
แต่ว่าประตูได้เสียไทยเป็นรองก็ได้แค่ชิงที่สาม
ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะครับกับผลงานแบบนี้